เอาล่ะ คลิปต่อไปอันนี้คลิปใหม่เป็นคลิปตำรวจจราจรนะครับ
กระโดดถีบ คนขับมอเตอร์ไซค์ที่ ฝ่าด่านมา หมวกกันน็อกอืม ค่ะ โอ้
นี่กระเด็นกระจุยกระจายทีเดียว แม้ว่าคลิปจะถ่ายจากระยะไกลนะครับ
แต่ก็สร้างความสงสัยว่าฮะนี่คือผลงานตำรวจไทยจริงหรือเปล่า
แล้วเรื่องมันเป็นมายังไงทำไมคุณตำรวจต้องกระโดดถีบแบบนั้นล่ะเนี่ย

เป็นการภาพที่เราค่อนข้างตกใจก็คือนี่
กระโดดถีบนะฮะกระเด็นกันเลยทีเดียว
แล้วก็มีลักษณะเหมือนโดดเตะแบบที่เราเห็นในภาพกัน

ขณะผมกำลังจอดรถติดไฟแดงบนถนนนวมินทร์
กับ กับอะไรนะจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ยนะฮะ
ก็เห็นว่าจะเลี้ยวขวาเข้าซอยโพแก้ว
ผู้ขับขี่คันหนึ่งไม่ได้สวมหมวกกันน็อกมาครับ
คาดว่าเขาก็รู้ตัวแหละครับว่าเขาอาจจะโดนจับได้
เพราะว่าตำรวจมองมาก็เลยอาศัยจังหวะที่ไฟยังแดงอยู่
ขับเข้าซอย แต่ยังไม่ทันได้เข้า
ตำรวจออกมาขวางไว้ทันเขาจึงตัดสินใจขับย้อนสอน
บนถนนนวมินทร์ขาออกนี่เป็นการย้อนสอนนะฮะ
แล้วก็มุ่งหน้าบางกะปิท่ามกลางรถยนต์จำนวนมาก
นี่ฮะเหตุการณ์นี้เราทำกราฟิกให้ดูเลยว่า
มายังไง คลิปไม่ได้ถ่ายไว้แต่เราจำลองให้ดู
สักพักนี่กลับมาเนื่องจากข้างหน้ามีตำรวจสกัด
ไว้อยู่เหมือนกัน คือไปย้อนสอนก่อน แล้ววกออกมา

ก็เลยเกิดเสียงวิภาควิจารณ์กันสองมุมมอง
มุมมองแรกเอ๊ะไม่ผิดหนีทำไม
ขณะที่อุปมองคือรุนแรงไปเปล่าเนี่ย

นั่นน่ะสิด้านพันตำรวจโทคมเดชสุขพงไทยสารวัตรจราจรสนลาดพร้าวนะคะ
ก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเช้าวันพุธที่ผ่านมา
ขณะที่ดาบตำรวจคมกริจทองศรีกำลังอำนวยการจราจรอยู่บริเวณแยกโพแก้ว
ก็พบกับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวในคลิปไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ฝ่าสัญญาณไฟจราจรจึงออกมาสกัดจับ
โดยคนหลบหนีเนี่ยก็ย้อนสอนมุ่งหน้าไปทางบางกะปิ
จึงแจ้งวิทยุประสานให้ช่วยกันสอดส่อง
ที่จักรยานยนต์คันดังกล่าวจะวิ่งกลับมาทางเดิม
ถ้าทำผิดกฎจราจรแบบนี้แล้วฝ่าฝืนการจับกลุ่มแบบนี้
ผมโดยส่วนตัวนะฮะคอหอสต ก็สมควรแล้วฮะ ค่ะ
เบื้องต้นนะครับดาบตำรวจคมกริต กระโดดถีบแบบนี้นะฮะ
ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้สบายดีนะฮะ

แต่ว่าไม่เป็นอะไรมากนะครับก็ยอมรับว่าในโซเชียลมีคนมองสองมุมแหละ

ก็เตรียมประสานให้กรทมดูกล้องวงจรปิดให้
เพื่อจะตามหาทะเบียนจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ก่อนจะออกหมายเรียกเจ้าของรถและทำการสอบสวน
หากพบว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับในวีดีโอ
ก็เตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดีเป็นลำดับต่อไปแล้วครับ

คือก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราช
เมื่อคนทำผิดก็ต้องจับกลุ่มให้ได้
แต่ว่าเมื่อมีการยื้อยุดฉุดกระชากแบบนี้